จาก เจ็ดแปด โครงการที่ว่านี้
อันนี้เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งโอ้โหตะลึงตะลึงงาน
ตะลึงงานเพราะอะไร เรารู้จักเมืองทิพย์เที่ยวทิพย์กินทิพย์ ครับ
มีกินบ้างไม่มีกินบ้างอันนี้ท่อทิพย์
นี่อะไร ท่อทิพย์ฮะท่อระบายน้ำทิพย์
เป็นท่อที่ไม่ผูกโยงกับโครงการหรือระวางท่อใดทั้งสิ้น
เอาปูนอัดไปจากนั้นเดี๋ยวจะมีการเคลือบด้านนอกอีกที
เหมือนกับว่าข้างล่างนี่เคลือบแล้ว
แล้วข้างล่างตกลงมันเชื่อมต่อกับระบบระบายน้ำหรือเปล่า
ก็เป็นแค่ท่อวางโป๊ะออกไป พอท่อวางโป๊ะเอาปูนอัดข้างล่าง แล้วมาเคลือบข้างบนอีกที
ท่อทิพย์ ไม่ใช่ผักชีโรยหน้า ปูนซีเมนต์โรยหน้า ค่ะ อัดไปเรียบร้อยแล้ว และระยะทางเนี่ยเป็นเป็นกิโลเลยนะ ท่อทิพย์ที่เห็นเนี่ยเป็นกิโลกิโลเลย สุด
ทิพย์สิบล้านบาท งบประมาณท่อทิพย์สิบล้านบาท

เออวันก่อนในสภาลุงตู่เพิ่งบอกเองว่าในรัฐบาลยุคผมไม่มีการทุจริตนะเพราะฉะนั้นฝากลุงตู่ตรวจสอบด้วย
นี่ทำแบบนี้คือทำเอาไว้ตอบคำถามอย่างเดียว

ระบายน้ำได้จริงเปล่าเธอทิพย์
งงเลยเดี๋ยวลุงตู่อาจจะต้องได้หาลือเรื่องนี้ด้วย